ไปเอาใจช่วยพี่กู้ภัยกลุ่มนี้หน่อย
วิ่งวุ่นเหนื่อยหอบเลยกับภารกิจนี้ค่ะ
แล้วมันกัดนะ
นี่คือภารกิจของเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ

วิ่งตามไล่จับเจ้าหมาตัวเมื่อกี้

แล้วคุณดูดิชาวบ้าน
บ้านตาเพชรนะอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลเทน

บอกว่าเขาเห็นแล้วเขาพยายามช่วยแล้ว
แต่ว่าหมามันกลัวเห็นไหมคุณดูดิ

แล้วมันจะอดข้าวอดน้ำตายอยู่แล้วมันเป็นสิบวันแล้ว

แจ้งกู้ภัยมาช่วยหน่อยเพราะว่าสงสารมันมากเลย
แต่บอกเลยมันไม่ใช่เรื่องง่ายคุณเห็นพี่กู้ภัยวิ่งวุ่นไหม
นี่แหละคุณสภาพหมาคือผอมโซ
แล้วก็คือมันยังมีแรงในการวิ่งหนีเพราะมันกลัวคน
บอกตรงเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องวิ่งแล้วก็แบบล้อมเอาไว้
ค่อยย่องเข้าไปถึงทำทุกวิถีทาง
สุดท้ายจับมันได้แบบนี้นะคะใช้เวลาเป็นสิบนาทีอยู่นะ
จับตัวมันไว้ได้ก็ค่อยดึงดึงโหลออกจากหัวสุนัขอะ

ตัวมันเลย ใช่มันก็ตกใจมันวิ่ง

เอ้า ของแซ่บของนวล
มันเข้าไปติดอยู่ในโหลปลาร้าค่ะคุณ
คาดว่าหมาตัวนี้มันน่าจะมุดเข้าไปกิน
ปลาร้า ปลาร้าที่อยู่ในโหล

มันคงจะมุดเข้าไปหาอะไรแหละ
สุดท้ายพอมุดเข้าไปเอาหัวปุ๊บปุ๊บ
เอ้าตอนเข้ามันเข้าได้
ตอนออกมันติดออกไม่ได้ก็เลยติดคาอยู่แบบนั้นเป็นสิบวัน
ก็น่าจะมีปลาร้าประทังชีวิตอยู่สิบวัน
แต่ก็ผอมโซเลยสุดท้ายต้องขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ด้วยทุกคนนะ
วิ่งช่วยน้องหมาได้แบบโอ้โหสุดยอดสุดความสามารถจริงค่ะ